พยาวครับตำรวจเนี่ยไปตรวจค้นจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดที่บ้านพักนะฮะ
ปรากฏว่าหายังไงก็หาไม่เจอ
เจอผู้ต้องสงสัยก็หาไม่เจอ
คือเจอตัวแต่หายาเสพติดไม่เจอ
ค้นไปรอบนึงแล้วไม่เจอแต่ท่าทางเขาพิรุธไงคุณภาคภูมิตำรวจเขาเก่งนะ

รู้เลยว่าท่าทางไม่ปกติยังไงมีพิรุษ

เอางี้ถอดเสื้อผ้า
ถอดเสื้อผ้ายันกางเกงชั้นในถอดหมดก็ยังไม่เจอ

ตำรวจไปเห็นอะไรแว๊บ
เป็นซองสีสีน้ำเงินอยู่ที่ก้น
ปรากฏว่าก็เลยต้องลองคลำแล้วก็ดึงออกมาดู
เจอจริงเดี๋ยวไปดูภาพก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้คือตอนที่เข้าไปที่บ้าน
หลังจากได้รับแจ้งว่าเนี่ยมีแก๊งค้ายาเสพติดอยู่ที่นี่นะครับ
พยายามทำหน้าใส่ซื่อนะว่าเออไม่มีอะไร

คุณภาคภูมิจะให้ดูภาพนี้จริงเหรอ?

นี่ฮะ
เพราะว่ามันจะลื่นแล้วเป็นถุงบางใช่ไหม

เพราะว่าบางทีสมมุติถุงที่หุ้มยาเสพติด

ยาเสพติดก็จะซึมเข้าไปในร่างกาย
แล้วมันจะเหมือนกับโอเวอร์โดสหรือโอดี

คือพวกแก๊งค้ายาที่ได้ยินข่าวแบบ

แต่ว่าหนุ่มคนนี้ยัดเข้าไปเหมือนกัน

ผู้ที่ถูกจับกลุ่มได้ก็เป็น

เป็นชาวอำเภอจุนจังหวัดพยาวนะครับ
ชื่อว่านายปัตตะพงชัยมงคลนะครับ

ตำรวจขอตรวจค้นปรากฏว่า

ก็ไปเจอถุงพลาสติกสีน้ำเงินแบบ
ที่มันมีซองเปิดปิดอะนะฮะ
ซุกซ่อนอยู่ตรงบริเวณก้นนะครับ
ก็เลยดึงออกมาแล้วก็เจอยาบ้าอยู่ข้างในซองสองร้อยสามเม็ดฮะ
ผู้ต้องหาก็ต้องยอมจำนวนด้วยหลักฐานนะคุณเขียนมาสอน

เพราะอันนี้มันเป็นลักษณะที่ว่าแค่ใช้ก้นหนีบเอาไว้ค่ะคุณภาคภูมิ
เพราะว่าถ้าเป็นแบบข้ามชาติเนี่ยเขาจะเหมือนกับใส่เข้าไปในรูทวาร

เข้าไปในช่องคลอดหรือว่ากลืนลงไปอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ ยาบ้า ทั้งหมดนี้นะฮะผู้ต้องหาก็บอกว่าเป็นของตนจริง
เพื่อจะเอาไปขายแล้วก็เอาไปเสพด้วยนะครับ
ทั้งขายทั้งเสพนะฮะเป็นทั้งเอเย่นแล้วก็คนเสพนะครับ